ไปดูเรื่องราวที่จังหวัดนครนายกกันหน่อย
นี่ที่นครนายกโอ้โหเขาบอกว่าไปเจอโจร

ถังแก๊ส แถมขโมยไม้กวาดอีกครับ

จับภาพได้นะครับขณะที่มีชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสื้อคลุมแขนยาวกางเกงขายาวใส่แว่นตาสีดำนี่แหละ

แล้วก็ลักษณะเหมือนเขาน่าจะตัดผมทรงรองทรงแบบนี้

เผื่อใครรู้ใครเห็นแจ้งบ่อแสกันได้

เดินมาที่บริเวณร้านค้าริมทางริมถนนสายรังสิตนครนายก
ฝั่งขาเข้ารังสิตตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
คือ ป้วนเปี้ยนอยู่สักประมาณสองนาทีแล้วเขาก็เดินออกไป
พร้อมกับถังแก๊สหนึ่งถัง
ขโมยถังแก๊ส หมามองยังงงเลยเอาถังแก๊สไปทำไม
คือลักษณะแบบนี้มันขโมยชัดแล้วไปถามกับแม่ค้าผู้เสียหาย
ก็คือนางอัญชลีมูลสถานเธอบอกว่าเธอขายของที่นี่มานานแล้วนะ
แล้วที่ผ่านมาก็เคยนะครับเคยถูกขโมยของในร้านเป็นอะไร
ไม้กวาด สี่ถึงห้า มัด สี่ถึงห้า มัดคุณว่าน้อยไหมล่ะมัดนึงเนี่ยประมาณเกือบเกือบสิบ สิบด้ามอะ
มัดหนึ่งอะนะแล้วนี่โดนขโมยไป สี่ถึงห้า มัด
แต่เธอบอกว่าตอนนั้นที่โดนขโมยไปไม่มีหลักฐานจึงไม่ได้ไปแจ้งความไว้
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แนะนำนะเอางี้ละกันคุณอัญชาลี
ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้สิ เออจะได้มีเบาะแสในการตามตัวคนร้าย ค่ะ
มาปีนี้นะครับ ร้านแถวนี้ระแวกนี้โดนกันไปเนี่ยสิบร้านแล้ว
ขโมยมันเข้ามาขโมยของในร้านค้าอยู่เรื่อยคือขายของอยู่ข้างทาง
บางทีเขาก็ไม่ได้ขนของกลับทั้งหมดเขาก็ต้องวางแผงเอาไว้อยู่ในแผงตรงนี้
เพื่ออะไรวันพรุ่งนี้เขาจะได้มาแล้วก็เปิดร้านขายง่าย ค่ะ
ทีนี้โดนขโมยเนี่ยมาขโมยของในร้านเนี่ยอย่างที่บอกครับ
ร้านของตัวเธอเองก็คือนางอัญชาลีโดนขโมยถังแก๊สไปเนี่ย
ถามว่ามันแพงไหมถังแก๊สขึ้นอยู่กับไซส์ขึ้นอยู่กับขนาด
แต่ขนาดของที่คุณอัญชาลีโดนขโมยไปเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
แพงนะครับ แพงนะฮะ แล้วทางนี้นะครับนางอัญชลีก็ฝากไปยังผู้ก่อเหตุนะ ไม่น้อยอะ
ถ้าเอามาคืน เอ้าไม่เอาเรื่อง แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เอามาคืน ใจดี
เจอกันที่โรงพัก แล้วเธอบอกเลยนะว่าถ้าใครเห็น
แล้วก็สามารถแจ้งเบาะแสจนสามารถจับตัวได้ มีรางวัลนำจับให้ด้วย ห้าพัน ค่ะ
ส่วนนี้อีกคนนึงนางสุมาลีบุญโชธเจ้าของร้านเจ๊เล็กปลานา
ถูกขโมยไม้กวาด ไม้กวาดที่อยู่หลังร้าน
โดนขโมยไปประมาณสิบมัด มูลค่าก็ สามพัน บาท ค่ะ
อย่างที่บอกครับทั้ง ถังแก๊สไม้กวาดเอาไปหมด
คือเรียกได้ว่าถ้าแม่ค้าทิ้งอะไรไว้ที่เป็นสินค้าที่เขาขาย

เอาก็ฝากเตือนกันไหมนะครับแล้วก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความกับพนักงาน
สถานีตำรวจสภบ้านนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอก
เดี๋ยวจะไปตามตัวคนร้ายมาให้ได้เร็วที่สุด
เพราะว่าเล่นมาก่อเหตุซ้ำซ้อนหลายครั้งในพื้นที่ตรงนี้

ใช่เขาต้องทำมาหากินนะคุณผู้ชมนะ